ส่วนคดีนี้ค่ะตำรวจสามารถจับตัวบังหมัดกงหราก่อเหตุกระทำชำราวน้องนิน่าอายุ สิบห้า ปี
โดยรับสารภาพค่ะจงใจขับเก๋งชนรถจักรยานยนต์ให้ล้มนะคะ
จากนั้นลงมือก่อเหตุแล้วก็ฆ่าเสร็จจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ ประถมเอียดขาวอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือบังหมัด
อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุบนถนนสายเอเชียอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลามีตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายตรึงกำลังหลังมีชาวบ้านและญาตินับสามร้อยคนหวังไปดูคนร้ายและด่าทอด้วยความโกรธแค้นและพยายาม
เช่นเดียวกับพ่อผู้ตายที่ไปรอดูการทำแผนในครั้งนี้
พยายามจะเข้าไปดูหน้าคนก่อเหตุ
แต่ด้วยประชาชนที่มีจำนวนมาก

ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงตัวผู้ก่อเหตุได้
ระหว่างการควบคุมผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บังหมัดมีสีหน้านิ่งเฉยตอบเพียงสั้นว่ารู้สึกผิด

พี่มีอะไรอยากบอกขอโทษญาติคนไหมฮะ
ไปครับไปไปครับไป

ไปต่อเราไปต่อ ที่เราทำเกินกว่าเหตุไหมอะ

มีมีอะไรอยากขอโทษไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถ

ฆ่าน้องนิน่าอายุ สิบห้า ปีจริง
โดยนายประถมสารภาพถึงขั้นตอนการฆ่า

คือต้องการจะข่มขืนน้องนินา
ด้านพ่อของน้องนิน่ามาดูการทำแผน

ทำกับเด็กตัวเล็กแบบนี้ได้อย่างไร

เพราะไม่ได้นอนมาตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิต
ยันไม่ให้อภัยคนร้ายเด็ดขาด
และขอให้ประหารชีวิต

ใช่ใช่ยายป้า ทุกวันนี้แม่คิดถึงลูกสาว คิดถึงนอนไม่หลับเลย ไม่คิดมั่งว่ายังลูกเองได้แบบเนี้ย
พฤติกรรมของคนร้ายคือก่อนเกิดเหตุ

ค์แวะเติมน้ำมันรถด้วยพอดี
เมื่อเห็นน้องนิน่ารูปร่างหน้าตาดีจึงเกิดอารมณ์ทางเพศ
และวางแผนรอให้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องนิน่า

เส้นทางไม่ค่อยมีแสงไฟส่องสว่างรถน้อย
จึงสบโอกาสขับรถเก๋งเบียดรถมอเตอร์ไซค์
ของน้องนิน่าตกร่องกลางถนน
จากนั้นทำร้ายร่างกายกระทำชำราว
ใช้เหล็กทุบตีที่ใบหน้าจนเสียชีวิต
แล้วถอดเสื้อแจ็คเก็ตของน้องที่ใส่อยู่
นำมาเช็ดน้ำอสุจิของตัวเอง

จึงนำรถมอเตอร์ไซค์ของน้องที่ล้มอยู่

บริเวณใบหน้าและลำตัวท่อนบนเพื่ออำพรางศพ
ส่วนบรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

แม่ของน้องนิน่ายังคงร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
ต้องช่วยกันปลอบใจและให้ยาดม

ไม่ได้นอน เนื่องจากยังคงคิดถึงลูกสาวอยู่ตลอดเวลา พิธีรดน้ำศพมีครูและเพื่อนที่โรงเรียนมาร่วมงาน โดยเพื่อนของน้องนิน่าได้ร่วมกันร้องเพลง
แสดงความอาลัยต่อการจากไปเป็นครั้งสุดท้าย
งานศพของน้องนิน่าจะจัดขึ้นเป็นเวลาสามวัน
หลังจากนั้นวันพฤหัสบดีที่สี่จะมีการชาปนกิจศพ
ส่วนบังหมัดถูกแจ้งสามข้อหานัก

หลังใช้เวลาเพียง ยี่สิบหก ชั่วโมงในการจับตัว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน